ที่ผาแต้มนะมันมีจุดใกล้เคียงนะ ที่ต้องไปมีเสาเฉลียง แล้วก็ไปดูภาพเขียนสีพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วไป ครับ อ๋อ
คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกค่ะว่าเมื่อกี้ที่เรียกพี่เบิร์ตเรียกดอมเมื่อวานจำได้ป่ะเราไปตรงนี้แหละเสาเฉลี่ยง
นี่คือปฏิมากรรมที่โอ้โหธรรมชาติสร้างอะคุณผู้ชม เป็นร้อยล้านปีจุดตรงนี้ ครับ
เกิดทันไหมร้อย ล้านปี ทันนี่ขนาดผาแต้มพี่ยังทันเลย
นี่ค่ะแล้วจุดตรงนี้เป็นจุดเช็คอินประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งพลาดไม่ได้เลยนะ

ส่วนประกอบของเสาเฉลี่ยงมีอะไรบ้างเขาบอกว่า
มาจากหินทรายค่ะหินทรายพวกนี้พี่เบิร์ตถูกกัดเซาะจากพวกแบบดินฟ้าอากาศพายุฝนฮะ
แล้วมันสะสมสะสมนานๆเข้ามันก็ออกมาเป็นรูปร่างที่แบบแปลกตามอง

บางคนบอกเห็ดบางคนบอกว่าเป็นร่ม
อันนี้คือจุดหนึ่งที่มาแล้วต้องมาถ่ายรูป
แล้วก็ถ่ายรูปกับ ป้าย เสา เฉลียง นะ นี่เซลฟี่ ซะหน่อยนะ
จุดที่สองค่ะอีก จุดหนึ่งคุณผู้ชมก็พลาดไม่ได้เหมือนกันครับ
ถ้าเกิดว่ามาที่ผาแต้มต้องไปดูภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์
นี่ถือว่าเป็นสถานที่ทางโบราณคดีที่สำคัญมากที่สุดเลยนะ
แล้วอายุพวกภาพเขียนสีพวกนี้นะ

ที่พี่เบิร์ตไปตรงจุดนี้เนี่ยภาพเขียนสีเนี่ย สามพัน สี่พัน ปี
แล้วดูรูปดีๆ ดอมพี่เบิร์ดคุณผู้ชม

ใครที่เป็นแฟนข่าวของเราดูภาพอะไรแบบนี้จะจินตนาการออก
จากภาพคนแล้วมีภาพฝ่ามือ
ภาพสัตว์ภาพวัตถุภาพรูปทรงเลขาคณิต
แล้วส่วนใหญ่ก็จะเขียนด้วยสีแดงแบบนี้ค่ะ
จุดตรงนี้เขาจะมีลวดหนามกันไว้
ไม่ให้ นักท่องเที่ยวมาสัมผัสมาจับ นี่ครับเขากัน
ฉะนั้นก็ขอความกรุณาไม่ฝ่าเขาเข้าไปอีก นะ เออ ครับอย่า อย่าอย่า ถูก ต้อง คือไปจับไม่ได้ ไปเขียนเพิ่มไม่ได้ไปทำลายไปลบไม่ได้ ดังนั้นใครที่ชอบที่เที่ยวแบบธรรมชาตินี่ต้องไปเช็คอินนะคะที่ผาแต้มเป็นแหล่งรวมธรรมชาติสุด unseen ค่ะ ครับ

แล้วก็เป็นอุทยานที่เต็มไปด้วยร่องรอยประวัติศาสตร์
ควรค่าแก่การไปเยี่ยมชมมาก
จะเดินขึ้นมาจะเดินลงไปดู
ยังไงก็ต้องระวังระวังด้วยนะคะครับ

แต่ว่าที่ท่องเที่ยวมันแยกย่อยไปอีกหลาย จุดเลยนะ จริงใช่